คุณผู้ชมคะตามต่อเรื่องนี้ที่ตรังนะคะที่มีคนร้ายเปิดมุ้งยิงสองสามีภรรยาเสียชีวิตคามุ้งอะค่ะแล้วที่บอกว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
ครับ ก็เป็นคนใกล้ชิดจริงๆเป็นคุณตาคือมีศักดิ์เป็นตาของผู้ตายที่เป็นผู้ชายนะคะ อืม
คือผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ผู้ตายคนนี้ชอบเสพยาแล้วก็ชอบคลุ้มคลั่งจะมาทำร้ายทนไม่ไหวก็เลยต้องก่อเหตุ
คุณตาอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะผู้ก่อเหตุนะคะวันนี้ตำรวจภูธรห้วยยอดพร้อมด้วยชุดสืบสวนภาคเก้าครับ
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดตรังและกองปราบรามสี่สิบกว่านายเลยนะคะไปจับคุณตาวัยเจ็ดสิบค่ะ โอ้โห
คุณตาภาคภูมินินปักศรีหรือตาพาด เพราะว่าก่อเหตุฆ่านายสรัญยศสิทธิโชคหรือในหมาก
และนางสาวนาธยาเจ็กคำหรือเก๋เมื่อช่วงเช้า ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมในห้องนอนที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง
ครับ คือนายภาคภูมิผู้ตายที่เป็นผู้ชายอะนะคะ เป็นเออนายภาคภูมิเขาเป็นผู้ต้องหา
ภาคภูมิผู้ต้องหาเป็นอาของนางอ่อนทิพย์ซึ่งเป็นแม่ของในหมาก
ก็เลยมีศักดิ์เป็นตาของผู้ตาย ต้องย้อนแบบนี้นิดนึงนะคะ
มีศักดิ์เป็นตาของผู้ตายที่เป็นผู้ชาย ทีเนี้ยค่ะตอนจับกลุ่มเนี่ยค่ะ ครับ
ผู้ต้องหาปฏิเสธ สอบปากคำสองชั่วโมงกว่านะคะ
แล้วก็นำตัวนางอ่อนทิพย์แม่ของผู้ตายและภรรยาของผู้ต้องหา
มาแยกสอบปากคำสุดท้ายผู้ต้องหายอมรับสารภาพ
ลงมือก่อเหตุจริงค่ะใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดในการก่อเหตุ
นางอ่อนทิพย์มาเล่าให้ฟังว่าถูกลูกชายเมายาบ้า
ทำร้ายร่างกายบ่อยมากกลัวมาก มาร้องไห้
ขอให้ช่วยจัดการลูกชายให้ที วิธีไหนก็ได้ นี่ ครับ อ่า
บอกว่าวิธีไหนก็ได้ โอ้โหคุณตาพาดก็เลยวางแผน
ให้แม่ให้หลานที่อยู่บ้านใกล้ไปงานศพ
ให้ไปงานศพกันเลยที่ตัวเมืองห้วยยอดตอนสี่โมงเย็นยี่สิบหกสิงหาคม
หกโมงเย็นใส่ชุดดำเดินไปบ้านผู้ตายห่างกันแค่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็ชักปืนยิงในหมากและนางเสาเก๋ยิงในหมากสองนัดค่ะ
นางเสาเก๋เนี่ยนัดหนึ่งทั้งคู่เสียชีวิต
ใช้เวลาก่อเหตุแป๊บเดียวค่ะห้านาทีเท่านั้น
หลังจากนั้นกลับบ้าน ถอดเสื้อผ้าแล้วบอกให้ภรรยาซักเลย
แล้วก็บอกภรรยาเลยว่าทำใจนะ ทำใจนะจะไม่ยอมถูกจับ
ฆ่าตัวตายยังดีสักกว่าที่จะถูกจับดำเนินคดี โอ้โห
พาดวัยเจ็ดสิบผู้ก่อเหตุบอกกับภรรยาแบบนี้ค่ะสุดท้ายเนี่ยนะ
ก็มีการแจ้งตำรวจนะคะในวันถัดมาก็เลยถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนตอนที่นำตัวไปที่สภห้วยยอดนะคะ
ครับ เหมือนคุณตาแกก็เอะอะโวยวายเหมือนกันอะนะ แล้วก็พูดว่าเคยติดคุกมาแล้วอืม
ครั้งนี้ไม่กลัวหรอกที่ยิงเนี่ยก็เพราะผู้ตายนิสัยไม่ดี
เมายาบ้าทำร้ายแม่ไม่เสียใจด้วยนะที่เกาะเหตุนี้
คือคุณตาพาดวัยเจ็ดสิบที่เป็นผู้ก่อเหตุพูดถึงขั้นที่ว่า
เอาจริงนะถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานไม่มีผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ตาไม่ยอมรับหรอก อ่าตาบอกแบบนี้ เหรอ อืม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เคยไปคุยกับตาใช่ไหมคะ
ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ นี่อันนี้คือไปคุยเมื่อวานก่อน
ใช่ค่ะ ตำรวจจะไปจับในฐานะผู้ต้องหา
ตอนนั้นเขาก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรไงคะเดี๋ยวลองย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ที่ทีมข่าวของเราไปคุยมาก่อนหน้าที่จะยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
มันเป็นลูกหลานนะหลานนะเนี่ย อ๋อเป็นหลาน
ครับเป็นหลานเลยผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไร

แล้วเห็นเขาล่าสุดวันไหนอะ
ก็เมื่อวานนี่แหละ เมื่อวาน

เราไม่ได้คุยกันคือไม่อยากจำเด็กพวกนี้

พฤติกรรมนี้ภาคใต้บ้านเรานี่ล่วงหน้าดีนะ
ข้างเหนือมันฆ่าพ่อฆ่าแม่เลยกับพวกประเภทนี้

ถึงว่าเป็นลูกหลานผมก็ไม่สนใจมัน
นี่คือก่อนหน้าที่จะถูกจับ
ก่อนหน้าที่จะรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ

นางแมวภรรยาของตาพาดผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็บอกว่าอยู่กินกันมาสามปี

ก็สังเกตเห็นแหละว่าสามีลุกลี้ลุกลนเข่าเข่า

สักพักตะพาดสามีกลับเข้ามาในบ้านถอดเสื้อ

แล้วเดินไปนั่งหน้าบ้านน่าเครียดเลยค่ะ

แล้วถ้าถามว่าไปทำอะไรมาถึงต้องซักเสื้อ
เขาไม่กล้าถามอีกอะเพราะกลัวเขา
เขาโมโหก็เดินมาถึงมานั่งที่หน้าบ้าน

เขาก็ถามว่าไปเป็นอะไรมา

เมื่อช่วงเช้าตำรวจก็นำตัวตาพาดผู้ต้องหา

พาดบอกไม่เอาแล้วนะไม่ตอบคำถามแล้ว

ลุงสรุปแล้วลุงเป็นคนทำเหรอครับ

ข่าวแล้วผมเหนื่อยแล้วหนุ่มเยอะแยะแล้ว
ลุงโกหกผมเปล่า โกหกก็ไม่เป็นไร

คุณผู้ชมคะถ้าดูเผินแบบนี้ค่ะ
ดูสีหน้าตะพาดผู้ต้องหานิดนึง
อายุเจ็ดสิบแล้วแต่แกก็ดูนิ่ง

หลายคนมองว่าเออไม่เครียดหรือเปล่า

บอกว่าถ้าโดนจับนี่ตายดีกว่าอย่างนี้ค่ะ

แล้วโดนข้อหานักไงล่ะคะพี่อุ๋ย

นี่ค่ะแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องปืนด้วยนะคะ
ไม่ได้รับการประกันด้วยนะ

เพราะบ่นตลอดเลยว่าจะฆ่าตัวตาย ครับ

แต่ประวัติตาพาดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
เคยต้องโทษคดียาเสพติดคดีเฮโรอีน

พ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
เคยติดคุกมาโทษจำคุกสามสิบปี

แต่ไม่รู้ติดจริงกี่ปีนะแต่ว่าพ้นโทษ สี่ห้า พ้นโทษปีสี่ห้าค่ะ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นนะคะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปสอบปากคำตาพาดผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยนักข่าวของเราถามตะพาดแกว่าทำจริงไหม เหมือนแกปฏิเสธใช่ไหมคะ
แต่พอถามใหม่อีกทีหลังจากบิ๊กโจ๊กสอบปากคำเรียบร้อยแล้วก็หลักฐานมันชัดไงคะ
แกก็เลยยืนยันยอมรับว่าทำเองจริงแต่ทำไปเพราะว่าผู้ตายเป็นเด็กเหลือขอใช้คำแบบนี้เลยอะค่ะ
เหตุที่ผมโมโห ผมมันคนใจร้อน ถ้าเรื่องไม่ถูกต้องไม่ได้ผม ผมเป็นคนจริงไม่ได้เป็นคนบ้านะ แต่เด็กพวกนั้นมันเหลือโข ปัญหาจากยาเสพติดใช่ไหม ถูกต้องมันติดยามา
เคยเคยมีปัญหาแบบนี้มันกี่ครั้งแล้ววะคะ มันมากแล้วเยอะแยะทำไม่ถูกให้ผมต้องไปเคลียร์ต้องไปไปคุย
พ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนรำคาญพวกมันทุกวันทุกคืน

แต่ลุงจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้แทนญาติญาติด้วยการไปยิงเขาตายมันก็ไม่ได้นะ